ใจไปแล้วคราวนี้เรามาถ่ายรูปกันดีกว่า
นี่นะคะจะพาคุณผู้ชมมาดูไอเดียของซุปตาตัวแม่เลยนะคะ
เดี๋ยวนี้เขาต้องแบบว่าโอ้โหใช้ไอเดียในการถ่ายรูปออกมา
แล้วไม่เหมือนใครสวยเก๋จริงค่ะ

อย่างในบ้านเขาก็ถ่ายมาทุกมุมแล้วนะหน้าตู้ยงหน้าตู้เย็นก็ไปมาแล้ว
ต้องอย่างที่ทุกคนบอกเนี่ยแหละค่ะ
เธอจัดถ่ายรูปทุกที่ไม่ว่าจะท้องถนนร้านค้าริมทางป้าย
รถเมย์รถไฟฟ้าแม่จัดหมดค่ะ

เขาก็ไปเจอที่ไหนเขาถ่ายเลยนะคะ
เรียกว่าคือพอจับอะไรเข้ามาถ่ายมุมเก๋เข้าไป
โอ้โหดูแพงแล้วก็ดูเลิศขึ้นทันทีค่ะ

ไปถ่ายรูปท้ายรถกระบะเก่ากับสติ๊กเกอร์คุณผู้ชม
คือกวนนะคะคือเราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่นะคะ

เรียกว่าสวยจริงนะคะแล้วก็เห็นแบบนี้แล้วนะคะ

แต่ว่าจะสวยได้เท่าแม่ชมหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้
ใช่นะคะหรือแม้กระทั่งไปนั่งทานก๋วยเตี๋ยวริมทางอย่างนี้ค่ะ

มีมุมหนึ่งแถวอโศกแนะนำนะ
ดิฉันสายไฟระยงระยางมากน่าจะเป็นพ็อปเก๋อีกที่หนึ่ง
ก็จะได้เป็นอีกมุมหนึ่งอาจจะได้แฟชั่นเก๋มานะคุณผู้ชมนะ
อันนี้หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะยากไปเข้าไม่ถึงมา
มากันที่ซุปตาอีกคนนึงค่ะพี่อ้ำพัชราภา
สไตล์ของพี่อ้ำเนี่ยบอกเลยว่าสาวทำกันได้ง่ายมาก
พี่อ้ำเนี่ยนะเขาจะเน้นโทนสวยหวานแบบฉบับผู้หญิง
กกราวส่วนใหญ่ก็จะเป็นดอกไม้หรือว่าในสวนสวยที่ช่วงนี้
บ้านเขาเองแต่ว่ามันมีหลายมุมมากไงคุณผู้ชมบางทีเนี่ยนะในบ้านของพี่อ้ำเอง
หลายมุมก็สวยเก๋เหมือนร้านคาเฟ่เลยอะ
เห็นตรงมุมบันไดบ้านก็เลิศมีอยู่ภาพหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ห้องรองเท้าย้ำนะคะห้องรองเท้าอันนี้ไม่ใช่ช็อปในห้าง
ไม่ใช่ค่ะห้องรองเท้าของบ้านพี่อ้ำเองอารมณ์แบบถ่ายเล่น
แต่แฟชั่นมากเวอร์แล้วก็ยังมีอีกหลายมุมนะคะ
อย่างสระว่ายน้ำเองก็ดูดีไม่แพ้กันแล้วเสื้อผ้าหน้าผมนะ
พี่อ้ำก็ตามสไตล์ซุปตาเลยค่ะเดรสสั้นบ้างเดรสยาวบ้าง
เสื้อยืดกางเกงยีนง่ายง่ายเขาก็มีแต่ละชุดเนี่ยเฮ้ย
ดีไซน์ดูดีมีรสนิยมหมดเลยอะซึ่งเรื่องการถ่ายรูปโพสต์รูปของพี่อ้ำเนี่ย
เขาเคยบอกเอาไว้ว่าไม่ค่อยชอบแต่งรูปหรือว่าเติมฟิลเตอร์ใด
ได้รูปมาแบบไหนก็ลงไอจีไปแบบนั้น สวยจริง แต่เอาจริง
ก่อนช่วงโควิดเนี่ยพี่อ้ำเขาไม่ค่อยลงรูปอะไรนะลงแต่น้องหมาช่วยเหลือต่าง
แต่พอช่วงนี้แหละเข้าใจเลยว่าเหงาอยู่บ้านก็ถ่ายรูปรัวก็เป็นเรื่องราวดี
แฟนคลับจะได้กดไลค์ให้พี่อ้ำตลอดนะเจอพี่อ้ำในโซเชียลก็จะได้สดใส
ส่วนคนสุดท้ายที่ฉันส่งเข้าประกวดเลยนี่คนนี้ก็สวยจริงไม่จกตานะจ๊ะน้องใหม่ดาวิกา
ดูเรียวขาเขาสิคะดูหุ่นเขาสิคะคนนี้เขาชอบมาในสไตล์แบบว่าสาวมินิมอล
มินิมอลก็แบบเป็นปรับโทนสีของภาพหน่อยให้มันดูแบบอบอุ่นละมุนละมุนอะไรอย่างนี้
เสื้อผ้าหน้าผมเขาไม่ได้อะไรเยอะแยะหรอกค่ะคุณสมนิยามเลยน้อยแต่มาก เรียบแต่โก้
และที่สำคัญนะพี่แจ๊ครูปเขาเนี่ยต้องคมนะมองปราดเดียวรู้เลยว่าแบบ
กล้องโปรคุณภาพ ส่วนโลเคชั่นน้องใหม่เนี่ยเขาจะแบบเน้นที่การท่องเที่ยว
วิวสวยเน้นงานธรรมชาติเป็นหลักนะมีใบไม้แม่น้ำท้องฟ้าแสงแดดสวยฉ่ำ
ลุมิติมาเลยนะฮะทุ่งทานตะวันก็มีนี่นั่งเผลอริมทะเลก็มานะคะ
ธรรมดาเนี่ยดูแบบพิเศษขึ้นมาอีกหลายคนบอกว่าเห็นแล้วก็อยากจะไปตามรอยท่องเที่ยว
แต่จะได้แบบน้องใหม่หรือเปล่าไม่รู้เพราะแค่หุ่นก็ไม่ได้แล้ว